ทีนี้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าคลั่งเบอร์ไหน
ทำไมห้องขังจะพังห้องขังจะแตก
ผู้ชายคนนี้เขาทำลายข้าวของในห้องขัง
ถามว่ามีอะไรมีกำแพงห้องน้ำใช่ไหม
นี่เขาทำอะไรทำดูสิ

แล้วในห้องนั้นมีสายไฟเขาดึงลงมาหมดเลยค่ะ
โอ้โหด้วยแรงของเขานะหลายคนอาจจะถามว่า
เขาใช้อุปกรณ์อะไรทุบหรือเปล่าค้อนเขิน
ไม่ได้มีอาวุธ ไม่มีนะ เพราะว่าโดนจับเข้าห้องขังแล้วไง
ก่อนที่ห้องขังจะแตกจะพังแบบนี้นะ

ถามว่าสิ่งที่เขาสามารถทุบกำแพงนี้ได้คืออะไรคุณ
แรงถีบ เอาเท้าเนี่ยถีบจนพังนะฮะ ใช่
ใช่ค่ะนี่สภาพถามว่าที่สพไหนเนี่ย

หลายคนคิดว่าสพนี้สร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่ฝีมือของนายสันติยศวิราชเลย

เขาคุ้มคลั่งเขาอารวาสแล้วก็ทำลายจนพังเสียหายแบบนี้
ถามว่าตอนนั้นมีตำรวจอยู่ไหมอะมีค่ะ
เวรสังคมถิตประเดิมนะคะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมห้องห้องขังตรงนี้อยู่เนี่ย
เขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าบ่ายเมื่อวาน
ตำรวจสพเมืองกาลสินได้รับแจ้งจากชาวบ้านตอนแรกนะ
ชาวบ้านแจ้งตำรวจมาว่าคุณตำรวจมาดูหน่อยผู้ชายคนนี้เขาคลั่งยาบ้า
ละวาดทำลายข้าวของตำรวจรีบไปเลยค่ะไปจับตัวนายสันติเนี่ยมาได้
ทีนี้ก็เอาตัวมาที่โรงพักก่อนสันติใจเย็นนะสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
ผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง สันติสงบไหม?
อารวาสค่ะอารวาสเขาเอาหัวเขาเนี่ยไปกระแทกกับลูกกง
เพราะว่าตอนแรกตำรวจจับเข้าห้องขังไงแล้วเอาหัวกระแทกกับลูกกรงไม่พอ
ดึงสายไฟในห้องขังเอาเท้าเนี่ยถีบผนังห้องน้ำตรงนี้ค่ะ
ที่มันกั้นอยู่เนี่ยพังไปหมดเลยตำรวจบอกว่าเอ้ยไม่ได้ละถ้าไม่ดีแล้ว
นี่อาการหนักแล้วต้องคุมตัวไปฉีดยาที่โรงพยาบาลกาลสินให้เขาสงบจริง
นี่นะคุณตำรวจสิบเวรบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่เจอผู้ต้องขังอารวาสหนักขนาดนี้ยังดีที่ระงับเหตุจับตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ